ไปดูที่นี่กันบ้างดีกว่านะฮะที่เขตลาดกระบังนะครับ
ตอนนี้ต้องออกมาชี้แจงเลยว่าคลิปที่มีการแชร์ออกไป
บอกเห็นเจ้าหน้าที่ของกรกตหรือเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเนี่ย
เอ๊ะขีดขีดเขียนเขียนอะไรนี่กากบาทในช่องเออกากบาทในช่องหรือเปล่า
การเลือกตั้งก็คือเลือกกันเลยหรือเปล่า
ใส่คะแนนให้ใครหรือเปล่าลงปากกาให้ใครหรือเปล่า
มันจะเป็นการทุจริตหรือเปล่านี่แชร์กันออกไปเยอะมากเลยครับ
เรื่องนี้เนี่ยผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากอทมเนี่ย
ออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วนะฮะ
ว่าไม่ได้เป็นการกากบาทเลือกตั้งใคร
แต่ว่าเป็นอะไรให้คุณผู้ชมฟังเสียงผู้ว่านะครับ ที่บอกว่า อะไรนะมีเจ้าที่กาบัตรอะไรอะ กาบัตร
ต่อหน้ากล้องทีวีเลย ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ หรือถ้าเกิดข้อมูลที่ผิดจะไปเผยแพร่ต่อ
ไม่เป็นประโยชน์กับใครนะแล้วสุดท้ายมันจะเป็นผลเสียกับภาพรวม
ถูกไหมเพราะจริงแล้วเราก็ทำอันนี้คือทำด้วย
อยากจะให้มันความโปร่งใสจริงนะ
ผู้ว่าชี้แจงแบบนี้นะฮะนี่เป็นขั้นตอนตามวิธีการเลย
ตรวจรับบัตรเสร็จก็ลงนามปกเล่มบัตรเลือกตั้ง
สำนักงานเขตต้องทำแบบนี้ก่อนจะแยกเป็นถุง
เพื่อเตรียมส่งต่อยังหน่วยเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมต่อไป
ไม่ได้ไปกากบาทให้คะแนนใครนะครับ
ทางด้านรองผู้ว่ากอทมบอกว่าเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสน
ว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปทำอะไรในห้องมั่นคง
กรทมจึงได้เพิ่มฟังก์ชันฮะ
คำชี้แจงเหตุการณ์บนเว็บไซต์
ซึ่งจะระบุข้อความแจ้งความเคลื่อนไหว
ถ้ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปที่ห้องมั่นคง
รายงานในเว็บไซต์ทุกครั้งว่าเข้าไปทำอะไร

พอมีความเคลื่อนไหวมันจะเตือนมาทันทีที่ศูนย์กลางนะครับ

แม้แต่ว่าคนเข้าไปทำความสะอาดยังเห็นหมดเลย

คุณผู้ชมฮะก็นี่ก็เป็นที่กรุงเทพนะครับ

เขาทำอะไรเขาไปบินแบบนี้เลย

รณรงค์ค่ะให้ประชาชนนี่แหละไปเลือกตั้งกันวันอาทิตย์ ที่ สิบสี่พฤษภาคมนี้โอ้โ ห
ครับ เนี่ยคุณลองดูนะคือเขาบอกว่าคนที่ไปเห็นเนี่ย
เขาตื่นตื่นเต้นกันมากนะคะเพราะว่าก็ไม่เคยเห็นแบบนี้
มองขึ้นไปบนฟ้าทีคุณก็จะเห็นป้ายค่ะ
ข้อความรณรงค์ให้ไปเลือกตั้ง
แล้วยังมีเสียงใช่ใช่
เสียงประชาสัมพันธ์ที่ลอยมากลางอากาศด้วย

พี่น้องทุกคนครับเดี๋ยวเรารวมใจกันไปเลือกตั้งนะครับ
บินไปเก้าอำเภอแล้วของสุโขทัย
คุณผู้ชมฮะส่วนใครจะไปเลือกตั้งเตรียมตัวไว้ก่อนดีไหมฮะ
เพราะว่ากรกตเขาร่วมกับกระทรวงมหาดไทย
เปิดให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบรายชื่อ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแบบออนไลน์

พอเข้าไปคุณกรอกแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชน
คุณจะรู้อะไรบ้างคุณจะรู้อะไรบ้างรู้ไหม
เพื่อการเป็นประโยชน์ในการที่คุณจะไปเลือกตั้งต่อ

แจ้งชื่อมาเป็นชื่อของคุณ
บอกเขตของคุณบอกลำดับที่ที่คุณจะไปเลือกตั้ง
บอกหน่วยเลือกตั้งที่คุณจะไปสถานที่อยู่ตรงไหน

เดี๋ยวพอวันที่ สิบสี่ นี้อ่านข่าวเสร็จปั๊บไปเลือกตั้งก็จะได้แบบเออไม่ต้องหาลำดับน้ำ
บางทีบางคนไปที่รู้แล้วครูหาอยู่ตรงไหน
แต่ไปหน้าครูหากว่าจะเปิด
ก็จะหาชื่อตัวเองเจอ หาชื่อตัวเองเจออีกนะฮะมันจะยุ่งยากนะครับ
เอาเข้าเว็บไซต์นี้ไว้ก่อนเลยนะฮะ